ไปดูความคืบหน้ากันหน่อยค่ะเหตุการณ์ที่สมุทรปราการช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะคะ
ที่มีทาวน์เฮาส์สองชั้นปลูกติดกันเป็นล็อกเป็นล็อกเนี่ยค่ะสิบเก้าคูหา
แล้วโครงสร้างของบ้านเนี่ยเกิดซุดตัวลงมา นี่นะคะ ใช่ครับ
ทีมข่าวของเราตามความคืบหน้าให้เบื้องต้นเนี่ยค่ะโครงสร้างของบ้านซุดตัว
คานบ้านผนังบ้านแตกเสียหายนะคะ ทั้งภายในบ้าน ครับ
ภายนอกตัวบ้านมีรอยร้าวเต็มเลยอะค่ะบางหลังเนี่ยเพดานแยกออกจากผนัง
ผนังห้องขาดครึ่งก็มีเจ้าของบ้านโอ้โหเขาก็เสี่ยงชีวิต
กลับเข้าไปขนย้ายข้าวของขนย้ายทรัพย์สินนะคะแล้วก็ไปหาที่อยู่ชั่วคราว
หมู่บ้านแห่งนี้อยู่ในอำเภอบางสาวทงสมุทรปราการนะคะ
นายวิรยุทธ์แพงมีเจ้าของบ้านที่ได้รับความเสียหายเล่าให้ฟังว่าบ้านหลังนี้เนี่ย
ซื้อต่อมาจากเจ้าของเดิมเพิ่งย้ายมาอยู่ได้สามปี
เมื่อวานนี้กำลังเตรียมออกไปทำธุระข้างนอกได้ยินเสียงดังลั่นเลยนะคะ
แล้วบ้านก็พังลงมาเลยเขาเนี่ยวิ่งหนีตายออกมาจากบ้าน
อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องและทางโครงการมาตรวจสอบหน่อยค่ะ
ผมซื้อได้สักสามปีได้มั้งครับ ใช่ซื้อต่อครับผม ซื้อต่อใช่ไหม
ก่อนหน้านี้มันมีล้าวมีเสียงอะไรผิดปกติก่อนที่จะ ไม่มีครับไม่มี
วันนี้วันนี้อยู่บ้านใช่ไหมครับ อยู่บ้านครับ
ก็ช่วงเช้าอยู่บ้านกำลังจะออกไปธุระครับแต่พอดีมันได้ยินเสียงก่อน
ยินเสียงผมก็โดดออกมาเลยพี่ ตอนนั้นอยู่ชั้นสองหรือชั้นแรก ได้ยินเสียงมันมันดังยังไงครับ อยู่ชั้นสองครับ มัน
ดังแบบบุ้มอย่างนี้ครับ
ดังแบบบึ้มอะ แต่แต่เอ่อ
จริงมันเมื่อสองสามวันที่แล้วเนี่ย
มันมีเสียงดังครั้งหนึ่งก็ออกมาสำรวจบ้านดูก็พบรอยล้าวนิดหน่อย
ก็ไม่คิดว่าจะเร็วขนาดนี้ พอถัดจากนั้นมาประมาณสักสองวัน
ก็พังเลย
สิทธิ์จันเมืองพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ฝ่ายกองช่างไปตรวจสอบนะคะก็กลัวว่าจะเกิดอันตรายซ้ำซ้อนเพราะว่าสภาพบ้านยังเป็นอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ
ก็เลยมีการตั้งโต๊ะรับเรื่องจากชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบเพื่อให้ความช่วยเหลือ ประสานเจ้าของโครงการให้มาตรวจสอบนะคะ
เพราะกลัวว่าไม่รู้จะซุดลงมาอีกหรือเปล่าอะค่ะอาจจะต้องลื้อถอนออกไป
ก็ประเมินเบื้องต้นไม่รู้ว่าจะซ่อมได้ไหมด้วยซ้ำค่ะ ครับ
ที่หนักที่สุดก็มีมีประมาณ ห้าหลังห้าหลัง ห้าหลังครับ
ตอนนี้เนี่ยหน่วยงานราชการเขาก็รอรับการใช้อาคารแล้วก็ให้หาวิทยากรผู้มีความเชี่ยวชาญนะครับ
มาทำการตรวจสอบว่าสาเหตุจริงนี่เกิดจากตรงไหน แล้วก็หาวิธีการแก้ไขครับ
เบื้องต้นคือเสียหายหนักหนักในห้าหลังนะคะครับ
หมู่บ้านนี้ก่อสร้างมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วค่ะคุณผู้ชม เมื่อ ห้า ปีก่อนมีปัญหาถนนทรุดตัว
ต่ำกว่าตัวบ้านเกือบสองเมตร ก็เนี่ยมีการยกถนนไฟทางให้กับทางอบตดูแล
ก็แก้ปัญหาด้วยการถมดินทำถนนให้ชาวบ้านกลายเป็นว่ามาเกิดเหตุการณ์นี้อีก
คือโครงสร้างของทาวน์เฮาส์ถ้าซุดไปก็จะดึงกันไปหมดเลย
ใช่เพราะว่าติดติดกันน่ะนะคะ